มาดูการเสียชีวิตแบบปริศนาของน้องหญิงอายุ สิบเก้า ปี
ที่ในพื้นที่รับผิดชอบของสพบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ปรากฏว่าคดีนี้เป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
เพราะว่ามันมีข้อกังขาแล้วก็เงื่อนงำอยู่หลายประการ
คือเท้าความเอาสั้นแบบนี้ก่อน
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ
น้องหญิงเธอไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน

แล้วเป็ดพาแฟนไปด้วยชื่อท็อป
ปรากฏว่าระหว่างขากลับระหว่างทาง
เป็นคนมาส่งหญิง
แล้วระหว่างทางน้องหญิงปรากฏว่าเธอเสียชีวิต

กระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์เอง
และสุดท้ายน้องก็เสียชีวิต

ไม่เชื่อว่าเป็นเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

ครอบครัวเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น่าจะเป็นเรื่องของฆาตกรรมปริศนา
ฆาตกรรมอำพลางอะไรสักอย่าง

ก็คือการทำงานของตำรวจในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ก็คือสพบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ครอบครัวพร้อมด้วยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตกรรม

เดินทางไปร้องกองปราบนะคะ
ไปร้องกองปราบเพื่อให้ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้

ให้ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
เพราะไม่เชื่อว่าตำรวจในพื้นที่
มีความจริงใจในการทำคดีนี้ตั้งแต่ต้น
ถามว่าทำไมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ

วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
พร้อมด้วยนายสุบินยาวิราช
แล้วก็นางสาวพานิสายาวิราชพ่อ

ซึ่งน้องหญิงเธอเป็นคนที่ตกรถเทรลเลอร์เสียชีวิต
บริเวณสายเอเชียย่านบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้ค่ะครอบครัวของน้องหญิง
เดินทางมาร้องขอความเป็นธรรม
กับพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด

เพื่อให้พลตำรวจตรีมัยตรีช่วยคลี่คลายคดีนี้
เนื่องจากว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
หลังเกิดเหตุก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ครอบครัวไปแจ้งความไว้ที่
สพบางปะอินซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบ

ไม่ได้รับแจ้งความ มีเพียงการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น
ที่สำคัญไม่รับแจ้งความเนี่ยก็คืออันนี้เป็นข้อกังขาหนึ่งประเด็นแล้ว
การลงบันทึกประจำวันก็คือไม่เป็นคดีความ
ที่สำคัญการลงบันทึกประจำวันเป็นคดีอุบัติเหตุเท่านั้น
การลงบันทึกประจำวันคุณผู้ชมนึกภาพนะคะ
เหมือนไปนั่งแล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังแค่นั้น

เหมือนไปเล่าให้ตำรวจฟังแล้วตำรวจก็เก็บข้อมูลไว้แค่นี้
คือไว้เป็นหลักฐานไม่มีผลต่อการดำเนินคดี
เอาล่ะคุณพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้
หลังจากนั้นสองวันต่อมาคุณพ่อไปพบคลิปเสียง
คลิปเสียงในโทรศัพท์ของลูกมีการคุยสนทนากับพี่ที่ชื่อรุ้ง

เป็นการสนทนาลักษณะร้องขอความช่วยเหลือ
คุณพ่อก็เลยเอาคลิปเสียงนี่แหละเป็นหลักฐานไม้เด็ดเลยนะ
มอบให้กับร้อยเวรเจ้าของคดีในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
แต่คุณพ่อบอกว่าทำไมทำไมเอาคลิปเสียงเป็นหลักฐานเด็ด
มอบให้กับร้อยเวรแต่เหตุฉะไหนเล่า
ร้อยเวรไม่เคยเรียกคุณพ่อหรือญาติของน้องหญิงผู้เสียชีวิต
ไปสอบปากคำเลยแม้แต่น้อย

เอาฟังเสียงคุณสุบินคุณพ่อของผู้เสียชีวิตเล่าถึง
เรียกผมเข้าไปสอบปากคำครับกับพยานก็ไม่ได้เรียกไปเลยครับ ตอนนั้นผมก็ ไปแจ้งความปกติครับไปไปปรึกษาเพราะผมก็ไม่รู้กฎหมายครับ ก็เข้าไปแจ้งความปกติเป็น คดีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้แต่ว่าตอนหลังมารู้คลิปรู้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยมั่นใจว่าลูกผมถูกฆาตกรรมแน่นอนครับ

คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ไปพร้อมกับคุณพ่อก็คือคุณสุบิน
ต้องใช้คำว่าหอบนะคุณสุภาษารา
หอบเอาหลักฐานต่างที่สามารถรวบรวมได้
ทั้งที่หลักฐานที่ตำรวจสพบางปะอินมีก็แค่ส่วนหนึ่ง
และที่เป็นไม้เด็ดหลักฐานสำคัญคือสพบังปะอินไม่มี
เอาหลักฐานทั้งหมดนี้มามอบให้กับกองปราบ
โดยเฉพาะหลักฐานสำคัญเรื่องของคลิปเสียง
ก่อนที่น้องหญิงจะเสียชีวิต
แล้วก็เป็นผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่ทำให้เชื่อได้ว่าน้องหญิงไม่ได้กระโดดรถเทรลเลอร์
จนกระทั่งน้องเสียชีวิตเอง
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่น้องหญิง
ถูกฆาตกรรมอำพรางอย่างแน่นอน
หลักฐานที่เป็นไม้เด็ดแล้วก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนั่นก็คือ
ผลการตรวจพิสูจน์นิติวิทยาศาสตร์
จากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ซึ่งระบุแบบนี้นะคะบอกว่าบริเวณศีรษะด้านขวาของน้องหญิงเนี่ย
ถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคมหลายครั้ง
มีรอยช้ำบริเวณหัวไหล่ด้านขวา
ซึ่งเนี่ยคุณผู้ชมหลักฐานชิ้นนี้ไปตรงกับ
ผลการสแกนสมองของน้องหญิงจากโรงพยาบาลปฐุมธานี
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ตรงกันเลยนะ
โรงพยาบาลปฐุมธานีระบุว่าการตายของน้องหญิง
ปรากฏว่ามีเลือดออกภายในสมองหลายแห่ง
มีรอยแตกด้านขวาที่กระโหลกศีรษะค่อนไปทางท้ายถอย
ซึ่งผลการชนะสูตรปรากฏว่าไปขัดกับคำให้การของนายออฟ
ก็คือนายสุรพลดาราคำ
นายออฟให้การบอกว่าน้องหญิงกระโดดลงจากรถเทรลเลอร์เอง
ซึ่งปกติถ้าเกิดว่าน้องหญิงนั่งฝั่งซ้ายด้านคน ขับ ก็คือ

การที่จะกระโดดโดยลักษณะปกติที่ไม่ผิดวิสัยเนี่ยคุณสุภาษารา
การกระโดดของคนเนี่ยถ้าเกิดว่ากระโดดด้านซ้ายลงมาเนี่ย

ก็คือการเอี้ยวตัวเปิดประตูออกไปแล้วก็เอี้ยวตัวกระโดดลงมา
ด้านซ้ายมันก็ต้องมีแผลมีถลอกกันบ้าง
แต่ผลการชนสูตรของสองโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
กับโรงพยาบาลปฐุมธานีตรงกันเลยค่ะ
บอกว่าลักษณะการเกิดบาดแผลส่วนใหญ่ของน้องหญิงเนี่ย
ไปเกิดด้านขวา มันขัดกับคำให้การของนายออฟ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าปกติกระโดดลงไป
แผลก็จะต้องอยู่ด้านซ้ายซะเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมคะ
ที่สำคัญเมื่อวานนี้ญาติญาติเองก็ลงพื้นที่

แล้วก็มีการเปรียบเทียบหลักฐานจากคลิปเสียง
แล้วก็หลักฐานเรื่องของการขอความช่วยเหลือผ่านทางไลน์
ที่ตรวจได้จากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของน้องหญิง
โทรมาขอความช่วยเหลือเป็นจุดเดียวกัน
กับที่นายอ๊อฟอ้างว่านายอ๊อฟลงไปปัสสาวะ

เขาลงไปคนเดียวน้อง หญิงอยู่บนรถอืม
แต่ทีนี้ถ้าสงสัยแบบนี้อาจจะอาจจะมีอะไรเกิดขึ้น
น้องหญิงถึงโทรศัพท์ไปไม่ได้อยู่คนเดียว

นี่แหละค่ะวันนี้ก็เลยทำให้ทางครอบครัว
แล้วก็คุณอัจฉริยะต้องนำโลงเปล่า

อันนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมความเป็นธรรมที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะข้อกังขาการทำงานการทำหน้าที่ของตำรวจในท้องที่
ที่เกิดเหตุก็คือตำรวจสพบางปะอิน
เหตุฉะไหนเล่าถึงไม่ดำเนินคดี

คือก่อนหน้านี้ ตำรวจอ้างว่าคุณพ่อบอกว่าไม่ติดใจ

บอกว่าจะเดินทางไปร้องขอความเป็นธรรม
กับพลตำรวจโทษสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
อยากให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบการทำงานของตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุ
โดยเฉพาะท่านผู้กำกับแล้วก็ตำรวจร้อยเวร
ที่เป็นเจ้าของสำนวนคดีนี้
ส่วนนางสาวเป็ดเพื่อนของผู้ตาย
หลังจากที่ตำรวจสพบางปะอินสอบปากคำไปเมื่อวานนี้

มีรายงานบอกว่าตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับเป็ด
ก็คือเพื่อนของผู้ตายนี่นะคะ
ก็คือฐานสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิด
อีกข้อหาก็คือฐานกักขังหน่วงเหนียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็นำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฝากขัง
แล้วก็ไม่ได้มีการคัดค้านการประกันตัวเหมือนกรณีของนายอ๊อฟนะ
เมื่อวานนี้นายอ๊อฟถูกฝักขังไปแล้ว
ไม่ได้มีการคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าเป็ดเดินทางเข้ามาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เอง
เอาล่ะแต่ว่าคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่า
จริงแล้วต้องการให้กองปราบเนี่ยนะคะ
แจ้งข้อกล่าวหากับสามคนก็คือเป็ดท็อปออฟ

เป็นการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและสนับสนุนให้มีการฆ่าเกิดขึ้น
ภาพสุดท้ายที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ให้สัมภาษณ์นั่นคือเป็ดนะ

คือตอนนี้ยอมเข้ามาพบกับตำรวจสอบปากคำกับตำรวจแล้วเรียบร้อย
เธอก็บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เธอบอกว่าออฟน่ะเป็นคนยืนยันเองว่าจะไปส่งน้องก็คือน้องหญิงเนี่ย
เธอก็เลยบอกว่าหลังจากที่น้องหญิงขึ้นรถเทรลเลอร์ไปกับออฟแล้ว

ที่สำคัญกว่าการให้การของนายอ๊อฟเนี่ยนะคะ
พรุ่งนี้ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์จะออกมาชัดเจนแล้วค่ะ
ว่าที่สุดแล้วน้องหญิงมีการโดนข่มขืนกระทำชำราว